ก็ถามว่าว่าเขาอยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ

Excited, are you? Quite excited. ตื่นเต้นมากครับ
Do you feel proud for me? Of course I do. Me? Of course. ใช่ครับ
ความรักของคู่เราคือ ตอนแรกเราคบกันเดือนแรกอะครับ
เพราะว่าในในหนึ่งเดือนแรกเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีหลายอย่างที่เราแบบว่าต้องปรับกันเยอะมาก
ที่ยังที่เป็นความต่างทางวัฒนธรรมหรือว่าการใช้ชีวิตอย่าง

แล้วก็ก็ทำให้เนี่ยครับจาก

มีลำบากหน่อยแค่ตอนเขากลับเยอรมัน

ก็บางทีเราต้องรอถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเราจะได้คุยกัน
พี่เอสก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็มีมี
คุยคุยกันบ้างครับ ก็ตอนแรกเรามองว่า สามถึงห้า ปี แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเร็วขึ้น
ก็ความจริง plan ว่าปีนี้จะอยากจะบินไปดูสถานที่ที่เยอรมันกัน
พอดีมันมีปราสาทที่ผมไปเที่ยวแล้วเราชอบปราสาทนั้นอะไรเงี้ยครับก็
ตอนแรก plan ว่าจะมาพฤษภา แต่ว่าตอนนี้มีสถานการณ์เรื่องไวรัสโควิด
เก้า เราก็ดูว่าอาจจะ ต้องเลื่อนก่อนหรืออะไรเงี้ยทำให้เลื่อนไป
ปีนี้หรือว่าปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือไวรัสคือทำให้กระทบงานแต่งเต็มๆไปเลย ก็เอ่อ
งานแต่งเนี่ยเรายังไม่ได้ plan แต่เรา plan ว่าโอเคเราจะบินไปดูปราสาท
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปราสาทเขาจะให้เราใช้สถานที่เขาได้หรือเปล่า
ก็ต้องบินไปไปไปขออนุญาตไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าให้หรือไม่ให้ภาษาที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่มีการสู่ขอหรือคุยกับผู้ใหญ่บ้างหรือยังคะเรื่องเรื่องแต่งงาน เอ่อ
ยังไม่ได้มีคุยอย่างเป็นทางการครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเองแล้วคุณพ่อคุณแม่ของเราเอง
ก็ผู้ใหญ่อยากให้อยากให้เราจัดการเรื่องงานแต่งงานตั้งตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วอย่างเงี้ยครับ

ผมว่าเขาจะเข้าเข้าใจครับผมว่าเขาต้องเข้าใจก็ มีมีแซวเพราะว่าตอนนี้ถ่ายแม่เบี้ย
แล้วก็แหมเป็นงานแต่เขาก็เข้าใจเขาก็แซวเล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามีลูกหรืออะไรเขาอยากเขาบอกว่าอยากจะในช่วงปีแรกๆเนี่ยอยากให้ลูกโตที่เยอรมัน

เรื่องพวกนั้นบ้าง แล้วแล้วใคร อยากรู้สูงเราจัดการชีวิตยังไงเนี่ย

เขาบอกว่าถ้าสมมุติเขามีมันถึงตรงนั้นจริง

ให้หมอคุยรู้เรื่องกับเขาหน่อย
อะไรเงี้ยครับ อย่างนี้มันก็กระทบกับงานในวงการของเราไหม ก็เอ่อเดี๋ยวนี้มัน
ชั่วโมงเราก็ผมว่าเราสามารถจัดการได้

ก็ผมเชื่อว่าหลังจากสมมุติว่าถ้าเราแต่งกันไปในช่วงแรกๆเพราะเรา

เพราะว่าเราก็เข้าใจกันว่าถ้าแต่งมันเป็นเรื่องใหญ่

ตรียมตัวเขาก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ย พี่พี่เอสถามเขาหน่อยว่าเฮ้ยเขาพร้อมที่จะมาเป็นภรรยา เดี๋ยวถ้าพร้อมที่

ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วชอบทำงานบ้านชอบดูแลผม
เพราะฉะนั้นก็การเป็นแม่บ้านเนี่ยพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เขาก็เรียนอยู่แล้วเขาก็มีงานที่เยอรมันด้วยครับก็
ตอนนี้เขาก็บินไปบินมาระหว่างไทยกับเยอรมันก็ทำงานที่นู่น
ทีก็มีหลายที่ความจริงพฤษภาเนี่ยที่จะไปเพราะว่า

Everything. เขาบอกเขาเข้าใจเยอะเข้าใจ เยอะอยู่ ถาม เขาหน่อยว่าว่าอะไรที่ทำให้เขาคบกับเราได้นานขนาดนี้ What is it about me that like
คุณพบว่าอะไรนะว่าเราได้นานเท่านั้น๕ปีแล้วและว่าเราได้นานกับดิบัย
A compliment? เขาบอกผม
มีแบบมีความบ้าในตัว แล้วก็มีความเป็นเด็ก
อย่างเงี้ยฮะแล้วมีเสน่ห์

เขาบอกว่าเขาเห็นจากที่ผมดูแลไลชู
เขาก็เลยรู้เลยว่าผมต้องดูแลลูกได้ดีมากๆแน่ๆ

คือผมเป็นคนรักเด็ก

เขาก็เลยว่าเห็นสิ่งนั้นในเราก็เขาเลยชอบ

ขอให้ได้ผิวแม่นะฮะ โอเค ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ